คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพภาพนี้อีกทีนึงนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหน้าตลาดยิ่งเจริญนะคะแถวแถวบางเขนช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบเกือบจะตีสี่
เหตุการณ์นี้มีคนขี่รถจักรยานยนต์เขาเสียชีวิต

คือจะมีรถเก๋งสีดำอะค่ะ ขับมาเร็ว
แล้วไปชนกับรถจักรยานยนต์ แล้วก็ไปชนกระบะ
นี่นะคะแล้วก็อย่างที่เห็นในภาพคือจะกระเด็นกันไปคนละทิศ
ละทางรถเก่งเนี่ยหมุนหลายตลบเลยนะคะแล้วก็หงายท้องอยู่กลางถนนแบบนี้
รถจักรยานยนต์นะคะกระเด็นไปอัดท้ายรถกระบะสีบรอนเงินที่จอดรอเลี้ยวเข้าตลาด
ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตเลยนะคะ
ชื่อว่านายวุฒิชัยแช่มน้อยอายุสามสิบหกปี
มีภาพหลายมุมนะคะคุณผู้ชมค่อยไล่เรียงดู
คนขับรถเก๋งอย่างที่บอกค่ะเป็นหมอค่ะ
เป็นคุณหมอโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะชื่อว่านายจตุพรอายุ
เขาบาดเจ็บเล็กน้อยที่บริเวณคิ้วซ้าย
แต่ในที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีรถยนต์ถูกเฉียวชนไปอีกสองคัน
ก็คือหลายคันที่ได้รับความเสียหายตามคลิปภาพนี้
หน้าตลาดยิ่งเจริญนะคะแถวบางเขน
ตีสามสี่สิบได้ช่วงเช้ามืดเมื่อวาน
นี่ค่ะนี่คือเราตามความคืบหน้าให้นะคะ
วันนี้ทีมข่าวไปที่วัดใหม่ตั้นทานอำเภอบังคล้ายจังหวัดพระนครศรียุธยา
เป็นสถานที่ตั้งศพของนายวุฒิชัย
ได้คุยกับคุณแม่ค่ะคุณแม่ใส่สร้อยแช่มช้อย

แล้วก็เล่าให้ฟังว่าลูกชายนี่เป็นลูกชายคนโตนะคะ
ตั้งแต่เด็กจนโตไม่เคยทำเรื่องเสียใจให้กับพ่อแม่
เรียนจบก็มีงานทำมั่นคงรับจ้างออกแบบจัดสวน

ลูกชายก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านเพราะว่าต้องทำงานหนัก
แม่มารู้ว่าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แม่ตกใจมากนะคะ
รถจักรยานยนต์ที่ลูกชายขี่เนี่ยนะเพิ่งซื้อไม่นาน
ไม่ได้บอกที่บ้านด้วยคือแม่บอกว่าถ้ารู้ว่าจะซื้อรถจักรยานยนต์นะ
แม่จะห้ามตั้งแต่ต้นเลยเพราะว่าขี่รถจักรยานยนต์
ก็เป็นห่วงกลัวว่าจะเกิดอันตราย
แต่สุดท้ายก็มาเกิดอุบัติเหตุนี้ค่ะ
กับเพื่อนบ้างไปคนเดียวบ้าง ไม่ได้คิดได้ฝันอะไรเลย ปกติคุยกันตลอดไหมคะเรื่อง ก็คุยไม่ไม่บ่อยค่ะไม่บ่อยเรื่องขับรถเรื่องอะไรก็ไม่ไม่บ่อยเขาไม่ค่อยช่างคุย ก็เป็น เด็ก น่ารักเป็นที่ไว้วางใจของแม่
ช้าก็โทรศัพท์มาหาบอกว่าวันนี้จะมาร่วมงานสวดพระอภิษฐรรมแต่ไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่าถ้าถามความ
รู้สึกตอนนี้แม่ไม่อยากจะคิดถึงเรื่องอื่นนะคะ
อยากจะส่งลูกให้เสร็จก่อน

เขาว่าจะมาวันนี้เย็น

เขายังไงคะขอโทษคุณแม่

จะเข้ามาดูน้อง

สารวัตรสอบสวนสนบังเขน

เพราะว่าต้องรอผลตรวจวัดแอลกอฮอล์
ทางกระแสเลือดจากโรงพยาบาลก่อน

ปฏิเสธการตรวจวัดแอลกอฮอล์

ถ้าได้ผลมาแล้วก็จะต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำ
ดำเนินคดีตำรวจยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ